ที่เราเล่าไปเมื่อวานว่าผู้ชายคนหนึ่งอยู่กินกับผู้หญิงคนหนึ่ง

แต่สุดท้ายแล้วผู้หญิงขอเลิกก็เลิกกันได้ประมาณสักเดือนกว่าค่ะ

เคยถึงขั้นขู่ด้วยว่าแบบเออถ้ากีดกันมากนักก็จะฆ่าให้ตายให้หมดเลย
จนล่าสุดสุดท้ายเนี่ยไปก่อเหตุ
ยิงพ่อของฝ่ายหญิงจนบาดเจ็บสาหัสนะคะ
เพราะว่ากระสุนเนี่ยมันเข้าที่ขาแล้วมันไปตัดเส้นเลือดใหญ่
คือบ้านฝ่ายหญิงเนี่ยบอกว่าก็ซ้อมเขาตลอด
ทำร้ายร่างกาย จนพ่อกับแม่เขาบอกเลิกเถอะแล้วก็ให้ออกจากบ้านไป
วันนั้นย้อนมาอีกแล้วก็เนี่ยฮะมายิงเขาใช่
ตำรวจยังไล่ตามตัวจนกระทั่งล่าสุดนะคะ
บอกว่าอยากให้พามอบตัวหน่อย

ปอนหรือว่าปริวัติศรีนวลวัยยี่สิบเอ็ดปีค่ะ
คนก่อเหตุที่ยิงนายจำลองย้อมแผ่นอดีตพ่อตาตัวเอง
เข้าที่ต้นขาขวาจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้สองทุ่มครึ่งนะคะ
คือ พ่อตาเนี่ยเขาบอกว่า
ปอนเลิกกับลูกสาวไปได้เดือนกว่าแล้ว
ซึ่งทุกคนลงความเห็นว่าต้องเลิก
เพราะอะไรปอน่ะนิสัยก้าวร้าว
ไม่ทำมาหากินแถมยังติดยาทำร้ายร่างกายลูกพ่ออีก
อยู่ยังไงไหวอะมันก็ต้องเลิกไหมอะ
ก็บอกเลยว่าเลิกไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกันอีก
ให้ตัดขาดจากกันไปเลยก็กลายเป็นความแค้นให้กับปอน
ถึงขั้นประกาศว่าจะฆ่าให้ตายทุกคนแล้วก็มาก่อเหตุ
ทีนี้จริงหลังก่อเหตุเนี่ยปอนยังส่งรูปคู่ไปให้อดีตภรรยาค่ะ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยที่ทำเนี่ยทำเพราะรักอ่า
คือต้องบอกว่ารักอะไรพ่อเกี่ยวอะไรทำไมต้องไปยิงพ่อเธอถ้ารักเธอจริง
แล้วก็บอกว่าขอเวลาหน่อยเดี๋ยวจะมอบตัวนี่ค่ะ
นี่คือแชทหลังก่อเหตุเนี่ยเป็นเพราะมึงบีบให้กูต้องทำแบบนี้
รักมึงนะ ล่าสุดวันนี้พ่อแม่ของปอนนะคะประสานมาที่นายกริชสนใจผู้สื่อข่าวไทยรัฐจังหวัดลพบุรีบอกว่าอยากให้ติดต่อพาเข้ามอบตัวกับผู้กำกับสภ.เมืองลพบุรีหน่อยแล้วก็เอาปืนพกสั้นขนาดเบอร์สิบสองที่เป็นปืนลูกซองอะค่ะที่ใช้ในการก่อเหตุมามอบตำรวจด้วย

ปอนเล่าแบบนี้ค่ะ ปอนบอกว่าคืนวันนั้นน่ะ ผมมาให้เพื่อนรุ่นพี่ที่ชื่ออาร์มขี่มอเตอร์ไซค์ไปบ้านของขวัญ ครับ
ขวัญก็คืออดีตภรรยานะผมจะไปง้อขวัญก็ขี่วนดูอยู่นานก็พยายามโทรติดต่อแล้ว
แต่ว่าขวัญตัดสายทิ้งตัดเยื่อใย ผมเสียใจแล้วผมก็โมโหด้วยผมก็เลยให้อามอะขี่รถมาจอดหน้าบ้านในมุมมืด
แล้วก็ชักปืนที่พกมายิงสุ่มไปที่พื้น หนึ่งนัด อ่า

คือมันเป็นปืนลูกซองไงแล้วกระสุนมันเป็นลูกปลายอะ

มันกระเด็นแล้วมันก็เลย คงจะมีสักเม็ดนึงมั้งที่ไปเจาะทะลุขาพ่อตาตัดเส้นเลือดใหญ่
พ่อนั่งอยู่หน้าบ้าน เข้าน่องซ้าย

ปอนบอกปอนไม่ได้ตั้งใจจริงๆปอนแค่ยิงสุ่มๆระบายอารมณ์และความคับแค้นใจ
ผมไม่ได้ตั้งใจจะยิงผมก็ไม่รู้ด้วยว่ามีคนอยู่ตรงนั้นผมเลยแค่ยิงขู่
พอผมได้ยินเสียงอุ้ยปุ๊บผมก็เลยรีบบิดรถหนีไปเลยครับด้วยความที่ผมตกใจ
นึกยังไงถึงถึงติดต่อขอมอบตัวกับ ผู้สื่อข่าวเนี่ย
ว่าผมก็ พอได้อันนี้มาได้ยินชื่อคือว่าชื่อผมคิดว่าปลอดภัยที่สุดอะครับ
ซึ่งทางด้านพ่อกับแม่ของปอนก็บอกว่าสาเหตุที่ติดต่อไทยรัฐทีวีให้ช่วยพาลูกชายมอบตัวเนี่ย
เพราะเชื่อในความเป็นกลางของไทยรัฐว่าลูกจะได้รับความปลอดภัยคือเอาง่ายๆ
พ่อกับแม่กลัวลูกถูกวิสามันฆาตกรรมอะค่ะ
ก็เดี๋ยวพาไปมอบตัวเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ก็ดำเนินการตามกฎหมายไปนะคะ ครับ